จากอุบลไปอุดรค่ะไปดูพระอุโบสถกลางน้ำ
แต่ว่าเป็นทรงดอกบัวนะคะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งท่านรองเจ้าอาวาสบอกว่าอุโบสถดังกล่าว
มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะและใช้งบประมาณที่
พุทธศาสนิกชนร่วมกันบริจาค สามสิบ ล้านบาทสร้างขึ้นมาสวยอะ
เป็นรูปทรงที่แปลกนะคะที่วัดสันติวนาราม
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดป่าดงไร่
ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พระอุโบสถกลางน้ำทรงดอกบัว
อยู่ในบริเวณดงป่าไร่พื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่
เป็นป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นหนองน้ำนะคะ
กลางหนองน้ำที่มีชื่อว่าน้องน้ำอีสานเขียว
และบริเวณหนองน้ำจะมีพระอุโบสถกลางน้ำแบบนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้สร้างใกล้จะเสร็จแล้ว
เหลือเพียงระบบไฟและการตกแต่งรอบนอกค่ะ
พระสมุระวีระวิวันโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบอกว่า
การก่อสร้างพระอุโบสถกลางน้ำทรงดอกบัวแบบนี้

เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วค่ะ
นำรูปแบบการสร้างมาจากอินเดีย
ตั้งงบประมาณการก่อสร้างไว้ที่ สามสิบ ล้านบาทนะคะ
ขณะนี้ใช้เงินจากการบริจาคไปแล้ว ยี่สิบแปด ล้านบาท
พระอุโบสถกลางน้ำมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ
เมตรสูง สิบเก้า เมตรมีกลีบดอกบัวทั้งหมด ยี่สิบสี่ กลีบค่ะ

ก็คือการปูพื้นด้วยหินภูเขารอบพระอุโบสถ
ในส่วนของตัวสะพานด้วยนี่นะคะกำลังสร้างเลยนะคะ

จากบริเวณวัดไปจนถึงพระอุโบสถนะคะ
รวมทั้งจะมีการหล่อพญานาคจำนวนสองตัวด้วยนะคะ

จะได้ชมความสวยงามของ
พระอุโบสถทรงดอกบัวแบบเต็มรูปแบบ
นี่ออกแบบสวยมากเนอะนะครับ